รอฟังทางศาลรัฐธรรมนูลด้วยนะครับมีประชุมกันเพื่อพิจารณาว่าคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินที่ส่งมาเนี่ย

ที่มีคนไปร้องอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินว่าเอ๊ะตกลงรัฐสภาที่มียติ ว่า
มีมติว่าการเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ยเป็นญัตติอ่าแล้วเป็นการเสนอญัตติซ้ำไม่ได้เนี่ย
ตกลง ใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือผิดอย่างไรนะฮะและจะรับไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่อย่างไรนะครับ
ตุลาการสารมนุนนัดพรุ่งนี้นะครับสามสิงหาคมประชุมนะครับเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ก็ก่อนที่รัฐสภานัดประชุมกันวันเดียวนะฮะศุกร์ที่สี่สิงหาคมนะครับ
ซึ่งวาระของรัฐสภาศุกร์สี่สิงหาคมเนี่ยมีอยู่สองวาระด้วยกัน
คือโหวตเลือกนายกกับสองคือแก้ไขลำนูนมาตราสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สว
วันพรุ่งนี้ผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูล มีอยู่สามแนวทางที่จะเป็นไปได้นะครับ ค่ะ
ก็คือสารรัฐธรรมนูลรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินเอาไว้วินิจฉัยนะครับ
และอาจกำหนดมาตรการชั่วคราวให้ชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีเอาไว้ก่อน
จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัยซึ่งอาจทำให้การโหวตนายกต้องยืดเยื้อออกไป
จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัยซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเสร็จเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
สารรัฐธรรมนูลมีมติในการรับคำร้องไว้วินิจฉัย
แต่ไม่สั่งให้รัฐสภาชะลอการประชุมโหวตเลือกนายก
เพราะฉะนั้นวันศุกร์ที่สี่สิงหาคมที่นัดกันไว้
รัฐสภาก็สามารถที่จะประชุมเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีได้
และสาม สารรัฐธรรมนูลไม่รับคำร้อง
เพราะมองว่าไม่มีอำนาจวินิจฉัยการลงมติของฝ่ายนิติบัญญัติ
ซึ่งหากออกมาเป็นในแนวทางนี้นะครับก็สามารถประชุมได้ตามปกติเลยนะฮะ
สุดท้ายเดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้นะครับ
สารลำนูนนัดประชุมกันเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ